คุณมิคทองระยะค่ะพระเอกวิกหมอชิดคุณผู้ชม
จะบวชแล้วนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายนก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ที่บ้านเกิดของเขาเลยนะคะที่จังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะ
วัดเชียงรากค่ะโดยจะจัดงานใหญ่ระดับจังหวัดเลยนะคะ
แต่ว่ามิ๊กเนี่ยไม่ได้มาเองเพราะว่าเขาเป็นเจ้าเพศพอดี
แม่ห่วงเรื่องการเดินทางค่ะช่วงนี้ก็เก็บตัวด้วยนะคะ
และหลังจากศึกก็จะเข้ากรมรับใช้ชาตินะคะ
สังกัดทหารอากาศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ไหนก็ภาพมิกนะคะไปข่าวอื่นต่อไม่เลยไม่ไหวนะคะ
ไหนก็พูดถึงวิกหมอชิดค่ะไปดูนางเอกวิกหมอชิดนะคะ

ว่าเลิกว่าเลิกกันแล้วกับนักฟุตบอลนะคะ ใช่นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปเจอน้องมะนาวนะคะ

รวมไปถึงถ้าใครได้ตามไอจีนาง
ตอนนี้นางก็คือไปกลับประเทศอังกฤษนะคะ
เพราะว่าไปเรียนต่อปีครึ่งเลย
หรือว่าจะชิ่งนะคะเจ็ดสีแล้วนะคะ
ไปฟังเคลียร์ทั้งสองประเด็นจากมะนาวสอนสินเลยค่ะ

ว่าเหมือนอยากจะไปพัฒนาตัวเอง
อยากที่จะแบบต่อปริญญาโทไปด้วยเลย
ประมาณปีครึ่งอะค่ะปีครึ่ง

อันนี้กลับมาก็มีรับงานบ้าง

เราก็เหมือนยังอยู่ภายใต้การดูแล
ของทางหมอชิดทางช่องเจ็ดอยู่ค่ะ

อันนั้นพาดหัวข่าวยิ่งใหญ่ใหญ่โต
แต่ในเนื้อข่าวเราก็ให้สัมภาษณ์ปกติ

เหมือนเราก็พูดโดยปกติอยู่แล้วว่า

เหมือนเราเองก็คืออยากโฟกัสเรื่องเรียนจริง

เราก็แบบอยากจะพาแม่เที่ยว

กันเล่น

คู่นี้เขารู้จักเขาคบกันมานานแล้วนะคะ

แฟนบอลแฟนดารากันนี่แหละค่ะ

คือยังให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นะคะ